สกลนครค่ะเขาเป็นการแสดงความกระตันยูต่อผีบรรพบุรุษ
เขาทำกันยังไงพิธีกรรมนี้คืออะไรไปดูเลย
วู้
ยขั้นเดือนสามมาแล้วนะเดือนสี่มาแล้วนะ
ดูแปลกหูแปลกตาไม่เคยเห็นนะคะ
พิธีที่เราดูกันอยู่นี่นะคุณผู้ชม

เลี้ยงผีไทยหรือดวงวิญญาณที่อยู่บนสวงสวรรค์ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของคนอีสาน
แสดงความกระตันยูต่อวิญญาณบรรพบุรุษ
มาช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย

จะบอกให้ผีบรรพบุรุษมาช่วยรักษาดูแลใช่ไหมคะ

เขาก็จะมีการทำพิธีที่แตกต่างกันออกไป

พิธีจัดขึ้นที่หมู่บ้านคำบร
ตำบลบ้านใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
เขาจัดในเดือนสี่ข้างขึ้น
วันอังคารของทุกปีนะคะทุกปี
เป็นประจำนะคะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดกันมา
โดยมีครูบาใหญ่หรือหัวหน้าเนี่ยแหละค่ะ

ก็คือจะตรงกับวันเดือนสี่ข้างขึ้นนะคะ
และต้องเป็นวันอังคารของทุกปีด้วย
โดยจะเรียกกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาที่ผ่านการรักษาอาการเจ็บป่วย
จากครูบาใหญ่ให้มารวมตัวกัน
เพื่อมาประกอบพิธีแบบนี้
พิธีจะเริ่มจากการเลี้ยงเส้นไหว้และเข้าทรง
โดยมีหมอแคนเนี่ยค่ะเป่าแคนไปเป่าแคนแบบนี้

ก็ถือมีดดาบรำไปด้วยแบบนี้
ตามบริเวณลานพิธีนี่ค่ะร่ายรำไป
ลูกศิษย์ลูกหาก็จะนำขันดอกไม้มาไหว้มาคารวะ

จากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยและมีชีวิตอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้
เห็นไหมคะหมอแคนก็จะเป่าแคนไปด้วย
แล้วก็ครูบาใหญ่ก็จะไล่รำไปตามที่ต่างแบบนี้
อันนี้เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อที่มีมานาน
ของชาวบ้านบ้านคำบรในจังหวัดสกลนคร

เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเขาก็มีวิธีการปฏิบัติไม่เหมือนกัน